วัสดุสำคัญในการทำผ้าหน้าโขนก็คือ ผืนผ้าที่นำมาตัดเป็นขนาดเล็ก
สำหรับทำการปักลวดลาย โดยช่างปักจะเลือกผ้าประเภทผ้าไหม
ผ้าสักกะหลาดมาใช้ทำผ้าหน้าโขน ด้วยมีความสวยงาม
สามารถปักลวดลายแล้วเกิดความวิจิตร ส่วนวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งปักเป็นลวดลาย
ก็เป็นประเภทดิ้นข้อ ดิ้นโปร่ง แล่ง
ซึ่งมักเลือกสีของดิ้นแล่งต่างนี้เป็นสีทองเพราะจะขึ้นสีกับผืนผ้าที่ทำการปักได้อย่างงดงาม